เราพกเชือกไว้ติดตัวตัวเองไว้ตลอด
คือเราไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงแล้ว

เราไม่รู้ว่าเราจะต้องปรึกษาคุยเรื่องนี้กับใครบ้าง

แต่ก็แบบมีคนเตือนสติเรานั่นแหละ

ไม่มีใครรักเท่าแม่เท่าญาติพี่น้อง

วันนี้เราจะคุยกันเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กับสาวหล่อคนหนึ่งนะฮะ

ไปรู้จักกับแฟนสาว เมื่อต้นปีนะครับมกราคมที่ผ่านมา ช่วง
ที่คบหาดูใจกัน

รวมแล้วล้านกว่าบาท
น้องที่เป็นผู้เสียหายนี่บอกว่า

ไปปรึกษาทางสายใหม่ต้องรอด

แล้วหญิงสาวที่ถูกกล่าวหา
ที่ถูกบอกว่าไปหลอกเขาเนี่ย
ถ้าเกิดต่อสายแล้วพูดคุยกันได้

ถ้าเกิดน้องอยากจะพูดคุยกัน

ยังไงเดี๋ยวรับสายโทรศัพท์จะได้คุยกันนะครับ
แนะนำแขกรับเชิญในรายการวันนี้ก่อนนะครับ
แน่นอนว่าน้องที่บอกว่าถูกหลอก

ส่วนทางเพจสายใหม่ต้องรอด

เดี๋ยวผมขอคุยกับทางน้องบีก่อนเนาะ

เป็นนิตยสารอุตสาหกรรมค่ะ

แล้วคนที่บอกว่าเขามาหลอกเราเนี่ย
ตอนนี้เป็นอะไรอดีตแฟนสาวหรืออดีตอะไร

เลิกกันเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนค่ะ

เอาเอาจุดเริ่มต้นก่อนไปรู้จักกันยังไง

แล้วต่อมาก็คบหากันแหละค่ะ

จนกระทั่งไปอยู่บ้านเขา

เพชรบูรณ์ค่ะมั่นก็ที่เพชรบูรณ์ค่ะอ่า
มีหลังเห็นบอกไปอยู่ที่ขอนแก่นบ้านนู่นด้วย

ทีนี้ มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
บีถึงบอกว่าบีไปถูกนุ่นหลอก

ศูนย์เงินเป็นล้านมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
มันเกิดจากการที่ก่อนงานมั่นนะคะ

ยักยอกออกไปจากบัญชีเงินที่เตรียมไว้งานมั่นนะคะ
ก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีการกู้สินเชื่อออกมา

คือก่อนจะถึงวันนั้นวันมั่นวันวันไหน

มีนาคมก่อนจะถึงวันมั่น

ก่อนจะถึงวันมั่นสิบเจ็ดมีนาคม

โทรศัพท์มือถือของเขาเสีย

แล้วระหว่างนี้เขาก็เลยมายืมมือถือเราใช้
เราให้โทรศัพท์เขาไปใช้ก่อน

เพราะว่า มือถือของของนุ่นเองที่ส่งไปซ่อมเนี่ย

แฮ็กเอาเงินในบัญชีที่เป็นเงินงานมั่นออกไปทั้งหมด

หกหมื่นบาทซึ่งมือถือของนุ่นแฟนเราที่ส่งไปซ่อมเนี่ย

เป็นสินเชื่อของธนาคารกสิกรค่ะ
แต่ว่าทางสถาบันการเงินกับทางแบงค์ต่างเขาไม่เกี่ยวนะครับ

เราต้องบีเนี่ยต้องไปกู้สินเชื่อแล้วล่ะ

ตัวสี่แสนห้าก็นำไปใช้จ่ายในงานมั่น

มั่นใจแน่แหละว่างานมั่นมันใช้ไม่เยอะ

ที่เรากู้วันนั้นเรากู้ตั้งสี่แสนห้า

ตอนที่คบหากันแรกแรกอะค่ะ

ใช่ค่ะประมาณนี้ อ่า

ห่มร้องไห้คือจะปล่อยให้คุณยายเสียไม่ได้
เราก็เลยต้องกู้เงินออกมาอีก

แต่ว่าเรากู้มาได้แค่
แต่ว่าเราก็หาจากคนรอบข้างอีกค่ะ

แต่ว่าตัวหลักของเราที่เราช่วยเขานะตอนนั้น

บีจะปล่อยให้ยายนุ่นเขาตายไม่ได้นะ

แล้วก็มา สามหมื่นเก้าอะ สามหมื่นเก้าครับ สามหมื่นเก้า

บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดของสถาบันการเงิน แห่งหนึ่ง อืม

เจ็ดหมื่นบาท เอาไปกู้เงินบัตรเครดิตเพิ่มอีก อีกเจ็ดหมื่น
คราวนี้เขาให้กู้ทำไมอะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไร
แต่เขาบอกให้เรากู้ให้อย่างเงี้คือ ตอนนั้นอะเราทำเอาไว้
เราทำเอาไว้แล้วอืมแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเงินจำนวนเนี้ย
ถูกออกนำไปใช้อะไรตรงไหน มันถูกออกเอาไป
มันถูกเอาออกไปใช้ ใช่ค่ะคือเราเห็นจากในแอปมือถือแล้ว
กลายเป็นว่าติดลบไปหมดแล้วอะค่ะ ไอ้ไอ้ระหว่างที่บีเล่ามาทั้งหมดเนี่ย
มือถือของเราอะที่มันมีแอปสถาบันการเงิน
แหล่งเงินกู้ต่างแอปแบงค์แอปบัตรเครดิตที่เรามีอยู่เนี่ย
อยู่ที่ใคร ก็ยังอยู่ที่เขา อยู่ที่เครื่องของเขา ใช่ค่ะ
เพราะของเขาไปซ่อมแล้วถูกแฮ็กไปแล้ว เลยยังไม่ได้เครื่องคืนใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อะ แล้วยังไงต่ออีก หลังจากนั้นค่ะ
จะมีเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ Rabbit Cat หลังแต่งงานนะคะ
ที่กู้มา ก็ให้กู้อีกก็คือเขาให้เรากู้
ให้เรากู้ทุกอย่างเท่าที่จะกู้ได้ แต่เงินที่มันเข้ามา ใช่ค่ะ
โดยผ่านระบบของเขาเนี่ย มันจะเบิกจ่ายถอนอะไรต่างนานาเนี่ย
มันถูกโยกออกจากแอปในมือถือของเราไปหมด ใช่ค่ะ
รวมรวมก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ อ่าเท่าที่ผมฟังจากบีเขานะ
เริ่มตั้งแต่สี่แสนห้า ตอนที่ว่าจะใช้เพื่องานงานมั่นงานแต่งอะนะ ค่ะ
มาไล่กู้นู่นนี่นั่นญาติป่วยใครไม่สบายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ร่วมร่วมหกแสนได้ หกแสนได้นะฮะ
ซึ่งหกแสนตรงนี้เนี่ยณวันนี้แน่นอนว่ากู้มาในชื่อของบีเขา
ใช่ค่ะ และบีต้องใช้ ใช้ค่ะ ไม่รวมกับกู้ญาติกู้ยืมญาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ มามาถึงจุดไหนที่ว่าเราเราถึงมารู้ความจริงแล้ว
เห็นเราต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะเราเข้าโรงพยาบาลหลังแต่งงานค่ะ
เสร็จแล้วตอนนั้นค่ะ ไม่มีเงินจ่ายเขาบอกว่าคุณแม่บุญธรรมเขาจะเงินมาจ่ายให้ก่อน
แต่ทีเนี้ยติดต่อคุณแม่บุญธรรมไม่ได้อยู่อยู่นะคะเราก็เลย
เซ็นรับสภาพหนี้เพราะเราเห็นแล้วแหละว่าบริษัทอะค่ะ
เขาจะจ่ายเงินชดเชยให้เราหลังจากที่เราเซ็นลาออก
เรารู้แน่ว่าเรามีเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล เราก็เลยเซ็นรับสภาพหนี้มา
เดี๋ยวคือลาออกคืออะไรคือ ออกจากที่ทำงาน ออกจากงานค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีการปรับโครงสร้างขององค์กรค่ะ ที่ทำงานเราที่เราเป็น
ผู้สื่อข่าวนิตยสาร อยู่เนี่ยใช่ค่ะ
เขาจะปรับโครงสร้างองค์กร เราเลยตัดสินใจยื่นเรื่องลาออก ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มารับเงิน เพื่อจะได้เงินด้วย มารับ
ก้อนนี้มาจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่ะไอ้ระหว่างทางทั้งหมดเนี้ย
ตั้งแต่อยู่กันมาแล้วก็มีการกู้เงินเนี่ยบีบอกบีต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็เป็นแผลในลำไส้แต่ว่า ตัวของนุ่นเองค่ะ

คือต้องบอกว่าพอถึงเวลาที่คุณหมอต้องนัด
เราไม่ได้ไปตามนัดจะต้องมีเหตุฉุกเฉินที่เราไม่ได้ไปตามนัดอะค่ะ
เหตุโดยเราหรือว่าเหตุโดยเหตุโดยเขาเหตุโดยเขาใช่ค่ะ
นู่นนี่นั่นอย่าไปเลยแต่เขาบอกว่า บีเนี่ยเป็นมะเร็งนะ ใช่ค่ะ
ระหว่างนี้เขาบอกเราว่าเราเป็นมะเร็งเพื่อ คือไม่แน่ใจว่ามันเพื่ออะไร
แต่ว่าที่เท่าที่หลังจากที่เลิกกันรับฟังจากคนรอบข้างอะค่ะ
ได้รับทราบมาทีหลังว่า มีการเอาข้อมูลการรักษาของเราอะค่ะ
ไปส่งให้กับเพื่อนของเราในเฟซบุ๊กในบัญชีโซเชียล
แล้วนำมาซึ่งการยืมเงิน
บีป่วยนะบีเป็นมะเร็งนะอืม
ต้องการความช่วยเหลือไปโพสต์ไปบอกไปถาม
เห็นบอกไปไปถามแม่ไปบอกแม่ด้วยเหรอแม่ของบี
นี่คุณแม่ของบีนะฮะ ค่ะบอกค่ะว่า แม่
บอกว่ารักษาพี่ตายเนอะบอกว่า ตอนนั้นทะเลาะกันเนอะ
ทะเลาะกับบี ทะเลาะกับทั้งลูกทั้งลูกสะพ้ายนั่นแหละค่ะ
ส่วนมากก็ทั้งลูกสะพ้ายเนอะเขาบอกแม่มีปัญญาจ่ายไหม
ค่าผ่าตัดพี่ตายสามแสน อ่าพี่บีพี่บีพี่บีพี่บีอ่า
ตอนนี้ลูกตอนนี้ลูกตอนนี้ลูกแม่ชื่อบีอยู่ ค่ะ
ก็บอกแม่ไม่มีหรอกเงินสามแสนนะแม่จะไปหาที่ไหนอืม
หนูจะเอาพี่ตายไปรักษาที่ พี่บีสิแม่แม่
บีบีลูกเรียกลูกก็ได้ลูกสาวอะ
ลูกสาวจะเอาลูกสาวแม่ไปรักษาที่สวีเดนโอ้จะไปสวีเดนเลย
ค่ะ คือนั่นเท่ากับว่า นุ่นเนี่ยตามที่บีกล่าวอ้างเนี่ย
ก็คือพอนุ่นเข้าโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะลำไส้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
นุ่นมาบอกบีว่า บีเป็นมะเร็งนะแล้วก็เอาข้อมูลเรื่องนี้
ไปโพสต์ไปขอความช่วยเหลือแม้กระทั่งไปบอกแม่ของบี
ว่าต้องใช้เงินสามแสนในการรักษา แต่เอาจริงๆแล้ว
เขาไม่ได้เป็นมะเร็งหรอก หลังจากนั้น มันไปถึงจุดพีคยังไง
บีออกจากโรงพยาบาลมาพร้อมกับเป็นหนี้อยู่แสนสอง
แล้วจับมันเพิ่งมารู้เรื่องราวทั้งทั้งหลายทั้งปวงนะครับทุกผู้ชมครับ
ไล่ไปจนที่เราคุยตั้งแต่แรกว่าไปกู้เงินก้อนแรกตั้งแต่สี่แสนห้าเนี่ย
รวมแล้วตอนนี้ล้านกว่าบาท มารู้ได้ยังไงเรื่องแดงได้ยังไง
แล้วจะเป็นยังไงต่ออีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมที่เปิดปากกับภาคภูมิที่ติดตามกันอยู่นะฮะ
คือผมจะสรุปเรื่องของบีนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คนที่เขาถูกกล่าวหาพาดพิงเขาอยู่ในสายกับเราแล้วเดี๋ยวจะได้คุยกัน
สรุปเขาชื่อน้องอายนะครับอ่าไม่ใช่น้องนุ่นชื่อน้องอายนะฮะ
บีบอกว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่เนี่ยเรื่องราวที่เราเล่ากันมาเนี่ยบีเข้าโรงพยาบาล
ตอนนั้นพอออกจากโรงพยาบาลมา โรงพยาบาลเรียกเก็บเงินเท่าไหร่นะ
เป็นเอกชนด้วยนะ แสนสองอ่าเขาบอกเรียกเก็บเงินแสนสองก็เลยไปถามอาย ค่ะประมาณแสนสองค่ะ
ว่าพอจะมีเงินมาจ่ายไหม อายก็บอกไม่มีเงิน ใช่ไหมอ่า บีก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเงินทองต่างๆกู้นู่นนี่นั่น
ทำไมมันไม่มีไม่มีแล้วระหว่างนั้นมีอะไรนะใบส่งใบเสร็จใบเรียก ใบแจ้งหนี้มาที่บ้านเยอะแยะไปหมด ใบแจ้งหนี้
ใช่ค่ะ พร้อมกับมีบริษัทมาตามรถ รถเช่า ที่ ใช่ค่ะ ค่ะ ที่ก่อนหน้านี้น้องเขาแจ้งว่าเป็นรถของพี่สาวที่ยืมมาใช้ก่อน
แต่ความจริงเอาเอกสารเราไปเช่ารถ แต่คือความจริงแล้วเรามาเห็นกลายเป็นว่าชื่อเราเป็นผู้เช่ารถทั้งที่เราไม่ได้ไปเอารถเราก็ไม่ได้เป็นคนเซ็น
อะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังอายก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาไล่กันต่อทางเพจสายใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องอายสวัสดีครับ ครับ
แอปหนึ่งค่ะซึ่งเขาเป็นคนทักเรามา

ก็แอปพลิเคชันเฟซบุ๊กนั่นแหละค่ะ

แล้วก็ทีนี้ค่ะ คือเขาก็เป็นคน support เรา
ซึ่งตั้งแต่แรกเราก็บอกเขาไปแล้วนะคะว่า

แล้วทีนี้เขาก็รับรู้ในเรื่องของเรา

ที่เขาแจ้งแจ้งว่าเราไปหลอกมาให้เขารักเรา

จะบอกไม่จริงแล้วก็ในข่าวเมื่อวานนี้
ซึ่งซึ่งเห็นแล้วค่ะที่เขาพูดว่า
เขาต้องออกงานเพื่อที่จะเอาเงินเดือนมาจ่ายค่าโรงพยาบาล

ไม่จริงนะคะเพราะเขาเป็นคนโดนเชิญออกเอง

เรายอมรับว่าเราผิดตรงนั้นไป
เพราะเราก็คุยได้พูดคุยกับเขาแล้วนะคะว่าทุกอย่างจะจบกันวันที่สามสิบเอ็ดมกรา

หนูจำไม่ได้ว่ายี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าที่ผ่านมานี้ค่ะ
ที่เดือนสิบอะค่ะเดือนตุลา

นี่แล้วเราแต่งเมื่อสิบเจ็ดมีนาใช่ไหม อ่ามั่นเมื่อสิบเจ็ดมีนา มั่นค่ะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ในในตัวเรื่องของเงินกู้เราไม่ได้หลอกให้มากู้ให้เรานะคะ
จะบอกจะบอกนะคะชี้แจงเรื่องนี้เราแบ่งหนี้สินกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
เราพูดคุยเคลียร์กันแล้วนะคะว่าโอเคถ้าคุณคุณอยากให้เรารับผิดชอบตรงนี้
โอเคเราก็รับผิดชอบเราไม่ได้ปัดเบี่ยงหรือว่าเราไม่ได้บอกว่าไม่มีเงินไปให้
เราบอกว่าโอเคทุกอย่างขอเคลียร์จบสามสิบเอ็ดมกราซึ่งเราพูดคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอายน้องอายเดี๋ยวแป๊บนึงพี่พี่ขอไล่ไทม์ไลน์นิดนึงก่อน
มกราคือ เรา
มกราหกหกก็คือทุกอย่างจบจบค่ะหนี้สินของเราทุกอย่างเราจะไม่เกี่ยวข้องกัน
หลังจากสามสิบเอ็ดมกราก็คือทางอายต้องเอาเงินให้คุณบีค่ะอ๋อ
แล้วเรามีงานมั่นเมื่อสิบเจ็ดมีนาคมใช่ไหมน้องอาย
ก็คือเกิดความยินยอมทั้งคู่เลยนะคะ คือคุณจะมาพูดว่าเราไปหลอกคุณมันมันไม่ถูกเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ตอนที่เขาออกจากงานก็เป็นฝั่งอายนะคะ ดูแลเขาอาจจะแบบไม่ได้ดูแลดีแบบเหมือนแบบมีเงินเยอะแต่ว่าไม่เคยทิ้งเขาเลยนะคะ จนเมื่อประมาณกันกันยาที่ผ่านมาค่ะ ส่วนทางอายอะค่ะ ได้มากรุงเทพแล้วก็บอกเขาว่าให้รออยู่บ้าน

มันจะไม่เกิดหนี้สินขึ้นถูกไหมคะคนสองคนมันก็ต้องคุยกันอยู่แล้วว่าโอเคเราจะไปเอาตรงนี้เพื่อมาทำอะไรถูกไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องเรื่องเอกสารของธนาคารส่วนตัวอายอะค่ะไม่สามารถที่จะเหมือนแบบ ไป ไปเซ็นเอกสารหรือสแกนใบหน้าให้เขาได้อยู่แล้ว เงินขอชี้แจงไทม์ไลน์เรื่องเงินหน่อยนะคะ เงินก้อนแรกอะค่ะเงินก้อนแรกที่เราได้มานะ คะ อ่า สี่ สี่แสนห้านะที่เขาบอกอายมาบอกว่ามือถือตกน้ำเสียต้อง
เอาไปซ่อมถูกเขาแฮ็กไปหมดเลยมือถือตอนที่เอาไปซ่อมเลยต้องไปให้บีเนี่ย เขากู้ เงินเพิ่ม สี่แสนใช่ ค่ะเพราะตอนนั้น เราก็
อันนี้คือความจริงที่เคยบอกเขาว่ายืมเงินเขาแปดหมื่นค่ะแต่ว่าพอเหมือน
ทุกอย่างเหมือนมันเป็นคนคนเดียวกันแล้วค่ะเราไม่ได้พูดคุยเรื่องแบ่งหนี้สินเลย
แค่พูดกันว่าแต่ละเดือนเราต้องผ่อนเท่าไหร่ แต่เคยมีพูดกับทางที่บ้านว่าจะเอาเงินก้อนนี้มาปิดให้เขาค่ะ
อันนี้คือพูดพูดกันตามตรงเลยนะคะแล้วก็เหมือนที่เคยคุยกับเขาไว้
ตัวนี้ก็คือความจริงนะคะแต่ตัวเนี้ยคุยกับเขาแล้วว่าโอเคถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะรับผิดชอบในส่วนนี้
แล้วก็มีบัตรอีออนที่เขาได้อะค่ะ ก็ให้เขารับผิดชอบของเขาไป เพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงหลังที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วหมุนเงินไม่ทันค่ะ
แล้วเงินสองสองหมื่นหกก็ให้เขารับผิดชอบไปซึ่งหนี้ทั้งเบ็ดเสร็จอะค่ะมันไม่ได้นับล้านเลยนะคะ
มันมีหนี้นี้แล้วก็มีเรื่องของแม่ของเขาประมาณแสนนึงที่จะรับผิดชอบให้
แล้วคือทุกอย่างเราตกลงกันแล้วนะคะคุยกันแล้วว่าเราจะใช้กันยังไง
แล้วก็ภายในวันที่เท่าไหร่ จบกันที่ปีไหน ก็คือพอวันนั้นพูดคุยเคลียร์ใจกัน
ก็คือสามสิบเอ็ดมกราหกหกทุกอย่างจบหมดเลยค่ะ
คือนี่คือการเคลียร์กันหลังจากที่เลิกกันใช่ไหมว่า
เฮ้ยเราสอง คนเนี่ยเรามีเรา มีหนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เราจะช่วยกัน ใช้แบบไหน่ใครรับผิดชอบตรงไหน ใช่ค่ะต้องต้องหา ความใช
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เรื่องงานแต่งนะคะที่เขาพูดว่า
เหมือนแบบมีคนหนูฟังคลิปเสียงแต่ว่าฟังได้ไม่หมดหรอกค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าบางอันมันก็จริงบางอันมันก็เกิดการไม่จริงหรือเปล่า
เราไม่ได้ค่าสินสอดเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเงินเช่า

เขาไปเช่าสินสอดมาเนี่ยเพื่อใช้ในงานอย่างเงี้เหรอ

ทีนี้ทีนี้อายอายพี่ขอไล่ตรงนี้หน่อย
อย่างค่ารักษาพยาบาลเขาที่โรงพยาบาลแสนสองเนี่ย
อันนี้คือเขาต้องรับผิดชอบเองหรือว่าเราจะต้องช่วยเขา
เราเราบอกเขาหมดแล้วนะคะว่าเราจะเป็นคนช่วยเขาทั้งหมด
ให้เขามีหนี้แค่หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันค่ะคุณภาคภูมิ
ที่เหลือเขาอยากให้เราช่วยตรงไหนหรือเขาจะปัดให้เราตรงไหน
เรารับหมดเลยค่ะเพราะเราก็อยากให้มันจบ
เราคิดว่าเราคุยกันเคลียร์รู้เรื่องแล้วแต่ว่า
ในการที่เขาออกไปนำเสนอข่าวหรือว่าร้องเรียน
เราก็ไม่โอเคเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเคยคุยกับเขาแล้วว่า
โอเคถ้างั้นรอหน่อยได้ไหมรอก่อนวันหนึ่ง
เพราะว่าเราจะได้มีรายลักษณอักษรทั้งคู่ว่าทุกอย่างต้องจบ
แล้วเขาก็มาทำแบบนี้ค่ะ จบยังไงอะอาย
หมายถึงอายจะค่อยผ่อนหรือว่าจะหาเงินมาหรืออะไรแบบไหน
แบบไหนยังไง ก็ในระยะสามเดือนคือทางอายจะจัดการให้เขาหมดเลยค่ะ
อืม ไอพี่พี่ให้ไอ พี่ขอถามกับบีด้วยได้ไหม
จะได้คุยกันตรงนี้ได้ไหมอาย เอ่อตรงนี้เราเคลียร์ใจกันแล้ว
ไม่สะดวกใจที่จะคุยกับเขาต่อเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำตอนนี้
เรารู้นะคะว่าเขาอาจจะหนักหน่วงแต่ว่าเราคุยกันแล้ว
เคลียร์กันแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเกิดการคุยรอบที่สอง
รอบที่สามทั้งที่ก่อนหน้านี้เรายื่นเรื่องว่าให้ทนายทำสัญญา
ร่างสัญญามาเคลียร์กันไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่สะดวกเองนะคะ
เราเคยบอกเขาแล้วว่ามาเลยหาทนายมาเลยมาร่างสัญญากันเลย
เราจะเอาทนายทางเราไปแล้วก็ให้เราเป็นลูกหนี้ที่เขาเป็นเจ้าหนี้อะค่ะ
เราไม่ได้ให้เขาหาทนายมาเลยแค่ทำสัญญาให้มันเป็นลายลักษณ์อักษร
เราเคยคุยกับเขาไปแล้วค่ะ เอาแล้วแล้วณขณะนี้จะจะเอายังไงต่อเนี่ย
ตกลงก็จะทำยังไงกันต่อ สำหรับเราเราก็คงคิดว่า
เราก็ยังรักษาตามสัญญานะคะแต่ว่าสำหรับเขาไม่ทราบ
เห็นเขาบอกว่ามือถือเขาทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับอายเลยใช่ไหมใช่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เลยนะคะ ไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวข้อง
มีวันจำไม่ได้ว่าจะให้ส่งไปให้บุคคลที่สาม
ประมาณวันน่าจะยี่สิบเก้ามั้งคะแต่ทางเราไม่สะดวก
เราก็ได้โทรไปคุยกับเขาแล้วว่าเขาก็เลยบอกว่า
ถ้างั้นก็ส่งไปรษณีย์มาซึ่งอันนี้ขอขออธิบายตรงนี้นะคะ
เรื่องโทรศัพท์เราเคยเสนอเขาจะส่งปรายศนีย์หรือว่า
ขนส่งเอกชนไปหลายครั้งแล้ว แต่เขาบอกว่าไม่สะดวกเลย
ถ้าของหายจะทำยังไงอันนี้ลองถามเขาได้นะคะ
แต่ว่าขอไม่คุยกันตรงนี้นะคะแต่ว่าอธิบายเคลียร์ไปเลยว่า
เราเคยคุยพูดคุยกับเขาไปแล้วค่ะ พูดคุยไปแล้วว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณคุณจะให้เราส่งขนส่งไปให้ไหม อ่าเดี๋ยวพี่จะถามต่อให้
แต่เราไม่ได้ว่าเอาเอาเขาไว้เพื่อเราจะใช้เงินจากแอปของเขาคอยโอนเงินออกอะไรออก
ตอนนี้มีอะไรคะคุณภาคภูมิคือถามตรงตรงเลยค่ะ
เพราะตั้งแต่เขาออกงานมาคือเรานะคะ ดูแลเขา เราดูแลเขามาตั้งแต่หนูจำไม่ได้ว่าเขาออกงานมาสามหรือสี่เดือนแล้ว
แล้วก็มีช่วงประมาณหลังจากสิ้นเดือนกันยาที่เราไม่ได้ดูแลเขาค่ะ รถน่ะเหรอ
รถไป ไปปลอม ชื่อไปปลอมชื่อเขาใช้เอกสารอะไรเขาแล้วไปเช่ารถแล้วไม่จ่ายเงิน เพราะว่า เราไม่ได้อยู่
แล้วเขามาเอารถคืนแล้วต้องไปจ่าย นั่นแหละค่ะคุณภาคภูมิ ยังไงนะ
ก็วันนั้นนะคะเรื่องรถพาเขาไปทำงานนะคะเพราะว่าเขาติดโควิดสองรอบ
แล้วเขามีงานแถลงข่าวที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ เราก็เลยบอกเขาโอเคเดี๋ยวเป็นคนรู้จักกับเราที่เขาเปิดแบบนี้ค่ะ
เราไปยืมรถเขามา เดี๋ยวเราน่ะจะเป็นคนพาคุณไปทำงานเองเพราะไม่อยากให้คุณนั่งรถตู้ไป
ไม่อยากให้คุณนั่งรถส่วนรวมไป แล้วทีนี้ตอนที่เราถามทางบริษัทบริษัทบอกว่า
เอาเป็นชื่อเขาก็ได้ให้ให้เซ็นเป็นชื่อใครก็ได้คนใดคนหนึ่งก็เลยบอกเอ้าทำไมไม่เอาเป็นชื่อหนู
เขาก็ไม่เป็นไรเอาชื่อนี้ก็ได้เพราะในใบมันได้เขียนชื่อนี้ไปแล้ว
แต่ทางตรงนี้ค่ะ ทางอายยังไม่ได้มีพูดคุยกับทางทางบริษัทเพิ่มเติม
แต่ตรงนี้เคยชี้แจงเขาไปแล้วค่ะทุกเรื่องเราเคลียร์ใจกันหมดแล้วค่ะคุณภาคภูมิ
ในวันในในวันที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าตุลาที่ผ่านมาที่เขามากรุงเทพครั้งแรกหลังเลิกกัน
ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ปลอกลอกอะไรเขา
หนูหนูขอถามกลับคืนนะคะคุณภาคภูมิว่าถ้าหนูคิดอย่างนั้นอะ
ทำไมหนูไม่ออกมาตั้งแต่เขาตกงานล่ะคะ หนูจะดูแลเขาที่โรงพยาบาลทำไมในเวลาเกือบสองเดือนแล้วมีแค่หนูดูแลเขา
และก่อนหน้านี้หนูเคยแจ้งไปแล้วว่าหนูมีปัญหาอะไรบ้างในชีวิต เขาก็ไม่ได้พูดว่าไงนะคะ
เห็นเขาบอกพ่อเราจะไปฟ้องเขาช่อโกงเลยเหรอพ่อพ่อเราไปเซ็นค้ำเขาตอนที่เขาเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องรับผิดชอบ
ตรงนี้เราเคลียร์กับครอบครัวเรียบร้อยแล้วค่ะว่าวันที่สิบนี้เราจะไปเคลียร์กันค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะ วันที่วันที่สิบพฤศจิกาหกห้าค่ะ
ก็อีกไม่กี่วันนะสิจะไปเคลียร์กับเคลียร์กับบีเนี่ยเหรอ
ก็คือเราจะไปไม่ค่ะคุณบีน่าจะไม่มานะคะเพราะคุณบีบอกว่าคุณบีไม่มา
ก็มีแค่เราที่จะไปกับครอบครัวเราใช่ค่ะ ไปที่ไหนไปที่โรงพยาบาลเหรอ
ใช่ค่ะไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นค่ะ ไปเคลียร์ค่ารักษาพยาบาลของเขาเนี่ยเหรอ
เพราะว่าพ่อเราเป็นคนค้ำอยู่ ใช่ค่ะ เคลียร์ยังไงอายจะเคลียร์ยังไง
เคลียร์แบบจะไปจ่ายให้หรือยังไง ขอขอตัวนี้ขอไม่ไม่พูดออกรายการนะคะ
ขอเป็นเรื่องของฝั่งทางเรานะคะคุณภาคตรงนี้ไม่สะดวกคุยเลยค่ะ
จบวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกหก นี้ค่ะ
น้องอายรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เอาตรงๆนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นรู้สึกว่ามันตลกมากเลยค่ะ
ถามว่าเสียใจไหมคือเสียใจนะคะที่เขาเอาเราไปพูดที่ไม่มีมุมดีเลย
เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรหรือว่าที่เขาเคยไปพูดว่าแม่เขาทะเลาะกับเรา
ใช่ค่ะแม่เขาทะเลาะกับเราจริงค่ะแม่ฝ่ายคุณวีทะเลาะกับเรา
แต่ตอนนั้นเขาต้องจำคำพูดเขาได้ด้วยนะคะว่าเขาเป็นคนพูดอะไรบ้าง
แล้วอยากพูดนะคะในรายการเลยว่าจริงแล้วค่ะที่ผ่านมาไม่อยากจะยุ่งเรื่องของเขาเลย
แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรเขาโยนโทรศัพท์มาให้เรารับสายตลอดเลยค่ะในตอนที่อยู่ด้วยกัน
แล้วความรู้สึกที่มีให้นะคะ ถ้าเราคิดว่าเราจะไปหลอกให้เขามารักอะ ทำไมเราต้องไปหลอกเขาคะมัน
มันจำเป็นต้องขนาดนั้นไหมคะที่ต้องไปหลอกให้คนคนหนึ่งมารักเรา
นี่วันนี้ยังรักกันอยู่ไหมเนี่ยยังยังรักกันอยู่บ้างไหมเนี่ยหรือว่ายังไงหมด ความรักแล้วยัง
ก็มีความรู้สึกค่ะแต่ว่าตอนนี้มันรู้สึกว่ามันพังไปหมดเลยค่ะเพราะว่า มันทำให้เรารู้สึกว่า ตัวของเราอะ
พยายามปรับพยายามจูนแล้วนะคะ แล้วก่อนที่ก่อนที่เราอะค่ะ จะแยกกันจริง ๆ หรือใจหนูอะค่ะ ไม่โอเคแล้วคือเราได้ทำร้ายร่างกายกันนะคะ

ใช่ค่ะ เมื่อประมาณกันยาค่ะ หนูจำไม่ได้ว่ากลางเดือนกันยาไหม หนูคุยกับเขามีปากเสียงตลอด แล้วก็ทะเลาะกันตลอด คืออารมณ์เขามันไม่ใช่อารมณ์คนวันแรกที่เรารู้จักกัน เพราะว่าเข้าใจว่ามันอาจจะเกิดจากการเครียดสะสม หรือว่ามันปัญหาเยอะ แต่ว่าในสิ่งที่เราไม่โอเคที่สุดเราแค่เรายอมรับนะคะ ว่าเราผิดที่โยนหมอนใส่เขา

อายละในมุมของอายว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับอายครับ เอาอายเอาได้ได้ เอาเชิญเลยฮะเอาฝากเลยครับ เดี๋ยว ขอฝากถึงเขานิดนึงได้ไหมค่ะก็คือว่าที่ผ่านมานะคะถ้าบอกว่ารักคือตั้งใจรักนะคะ
ไม่ได้คิดว่าจะลองแต่อยากให้คุณกลับไปนั่งคิด
ทำไมคุณได้พูดออกมาแบบนี้ทั้งที่ที่ผ่านมา
เราได้คุยและตกลงกันแล้วเรามีพยานรอบข้าง
วันที่เราคุยโทรศัพท์และตกลงกับคุณ
คนรอบข้างก็โทรมาถามเราเหมือนกันว่าอ้าวแล้วไหนว่าคุยกันแล้ว
แต่ทำไมทุกอย่างเป็นอย่างนี้ที่ผ่านมาขอบคุณทุกอย่างเลยค่ะ
ที่ที่บอกว่าช่วยเหลือหรืออยู่ข้างแต่เราก็ทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ
ครับ ขอบคุณครับน้องอายครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวผมจะถามบีต่อเพจสายใหม่ต้องรอด
เดี๋ยวผมกลับมาถามช่วงหน้า จะไปยังไงกันต่อนะฮะอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับที่ทางฝั่งของอายเขาบอกเอาไว้เนี่ย
หลังจากที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้มันมีอยู่ ห้าหก ประเด็นนะครับ
ที่เขาบอกเดี๋ยวพี่ภาคภูมิช่วยถามบีก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะถามบี
แต่ถ้ามันไม่จบยังไงท่านผู้ชมครับที่ชมทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่นะฮะ
เราไปต่อกันที่เพจไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีทาง ยูทูบ ด้วยนะครับ
ที่ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะฮะ จะได้จบจะได้เคลียร์นะทั้งสองฝั่ง
แต่ช่วงนี้ ต้องถามทางเพจสายใหม่ต้องรอดก่อน
เขาบอกเขาถึงขั้นแบบจะฆ่าตัวตายเลยนะเขาเจอเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย
แล้วเขาเลยมาขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดตอนนั้นฟังเรื่องราวแล้วเป็นยังไงบ้าง
สิ่งสิ่งที่เรารับมาคือคนที่ร้องเรียนเข้ามาเรารับเรื่องหมด
พอรับเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ อันดับแรกคือเราให้กำลังใจก่อน
แล้วก็เรียบเรียงที่ให้เขาเล่าเรื่องมา พอเล่าเรื่องมาปุ๊บเราก็จะมาถอดดูแต่ละเรื่องว่าความเดือดร้อนของเขาอะมันคืออะไร
พอเราฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเออมันก็เป็นเรื่องที่เขาโดนเอาเปรียบจริง
เขาโดนที่จะต้องมารับผิดชอบในเรื่องที่มันไม่ได้เกิดจากตัวเขา
แต่ทั้งที่มันเกิดจากความรักที่เขาเกิดด้วยกันระหว่างคนสองคนอะไรอย่างนี้
เราก็เลยมาไล่เลียงถามถามรายละเอียดจากเขาว่าหนึ่งสองสามสี่ห้ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมาดูว่าบางจุดที่มันเป็นเรื่องของเสน่หาก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันไหนที่จะเป็นเรื่องของคดีความเดี๋ยวเราก็จะมาช่วยดูเขาอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าน้องเนี่ยค่อนข้างแบบเป็นตัวเงินเป็นหลักล้านที่น้องเขามาร้องเรียนนะครับ
นะครับก็เดี๋ยวอาจจะจะดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีให้น้องด้วยนะครับ
เพราะว่าน้องเขาโดนเกี่ยวกับเรื่องการร่วมช่อโกงใช่ไหมครับ มีถูกร่วมช่อโกงด้วย

อ่าเพื่อนสนิทเขาเป็นคนแจ้งค่ะอ่า
แจ้งแจ้งแจ้งความเรื่องนี้ซึ่งตอนนั้นอะ เราอะถูกอายัดบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์
ตอนนั้นเราเองอะ ก็เลยแบบถามน้องเขาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นถามตัวหมายถึงตัวอายอะนะคะ
เขาก็บอกว่าถูกสรรพากรอายัด แต่ทีเนี้ยพอเรากลับไปที่บ้านของเราอะ
เราเข้าไปที่ธนาคารเราถามว่าโดนสรรพากรอายัดใช่ไหมคะ
เขาบอกไม่ใช่ค่ะเป็นเอกสารจากทางตำรวจ อืม เราก็เลยแบบ
เราจะทำยังไงต่อติดต่อไปที่สาขาค่ะเอ่อ
เขาก็เลยให้เบอร์ของตำรวจมาแล้วก็เลยโทรไปหาว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
เขาก็เลยบอกว่าเป็นกรณีร่วมกันช่อกงกับคนคนนี้
หมายถึงตัวบีกับอายเหรอ ใช่ค่ะ ร่วมกันช่อโกง
แล้วก็เอามาร่วมกันช่อกงได้ยังไงคะเราก็ถามแบบนี้
เขาก็พูดประมาณว่า ก็เจ้าทุกข์อะเขาโอนเงินผ่านบัญชีเรา อืม
แล้ว แล้วแบบแล้วคนที่แบบคุยอะก็คือตัวอายเอง
คุยกับตัวเจ้าทุกข์แล้วโอนเงินผ่านบัญชีเรา เพราะมือถือของเราเนี่ย
มันอยู่กับเขา ใช่ค่ะเขาใช้ แสดงว่าเจ้าทุกข์แจ้งความดำเนินคดี
กับเจ้าของบัญชีที่โอนเงิน เข้าไป อืม แสดงว่าพอเพจสายไหมมาดูเนี่ย
มันก็จะมีทั้งเรื่องที่ตัวเขาไม่รู้เรื่อง ตัวเขาไม่รู้เรื่องด้วยใช่
อันดับแรกก็คือเรื่องที่ตัวเขาไม่รู้เรื่องแล้วถูกดำเนินคดีนี่แหละ
สิ่งที่เราสนใจและเป็นห่วงน้องมันกลัวจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปแบบคดี
ที่แบบตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วจู่ก็มีหนี้สินตามเข้ามา
และอย่างที่เมื่อกี้น้องน้องอายเขาพูดออกมานั่นก็อีกส่วนหนึ่งที่บีก็จะต้อง
ไขข้อข้องใจในระหว่างระหว่างคนสองคนนะเพราะว่าพี่ก็รับเรื่องเราอย่างเดียว
อย่างฝ่ายเดียวตลอดอืมส่วนตรงนี้น้องอายเขามาพูดอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
พี่ก็รับฟังน้องอายมาอีกส่วนหนึ่งฉะนั้นเราก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ทีละประเด็น
เดี๋ยวพี่พี่อุ๋ยก็คงจะถามน้องอีกทีแล้วว่าประเด็นอะไรบ้างที่มันยังเป็นข้อข้องใจ
ระหว่างเราสองคน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นไปแจ้งคงแจ้งความอะไรต่อใช่ไหม
เพราะว่ายังให้สองคนเขาเคลียร์กันอยู่ ท่านผู้ชมครับมีห้าหกเรื่อง ที่อายเขาบอกเอาไว้ ใช่ครับ
ไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีทาง ยูทูบ เลยนะครับที่เราไลฟ์กันอยู่เดี๋ยวต่อเนื่องกันต่อเลยนะฮะ
จะได้เคลียร์เลยทางฟังทางฝั่งบีด้วย ถ้าอายดูอยู่นะ อายไปต่อที่ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์นะครับ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับที่ชมกันอยู่นะครับทางเพจไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ทาง ยูทูบ ด้วยนะครับ
เปิดปากกับภาคภูมิต่อกันเลยนะฮะ ประเด็นที่เราชมกันมาตั้งแต่บ่ายสามครึ่ง
นะครับเพจสายใหม่ต้องรอดมาช่วยน้องบีตรงนี้ บีทีนี้ อายเขาบอกว่าอย่างนี้
พี่ไล่เป็นประเด็นนะนะบีนะ อันดับแรกก่อนเขาบอกเอ้า ไอ้หนี้สินทั้งหลายเนี่ย
จะมาหาว่าเขาหลอกลวงมาปลอกลอกได้ยังไง ก็รู้กันอยู่ตลอด
ตกลงมันยังไงกัน รหัสธุรกรรมเขารู้อยู่แล้วค่ะว่ารหัสเป็นอะไร
เพราะอยู่ในเครื่องของเขา เราก็เคยบอกเขาแล้วว่ารหัสมันคืออะไร
แต่ในส่วนของเงินที่เอาออกไปค่ะในส่วนที่เราไม่รับรู้เนี่ย
มันนับว่าเป็นในส่วนที่เราไม่ยินยอมหรือเปล่า
คืออย่างเช่น เขาให้เรากู้เพิ่มมา กู้เงินมาสี่แสนห้าอ่า
ผ่านทางแอปนู้นสถาบันนี้อะไรก็ว่ากันไป
บอกว่าอ้าวก็รู้นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันมีก้อนเงินที่มันถูก เอาออกไปใช้

แล้วแบบลงทุนจำนวนมากเพราะว่าตรวจพนักงานหลายคนหลักพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันมีหลักฐานไหมว่าเรายอมหรือไม่ยอมอะไรพวกนี้
คือหลักฐานเรามารู้หลังจากที่แบบเงินมันหมดแล้วด้วยซ้ำ
เรามารู้ว่าเงินมันหมดทีหลังแล้วแล้วเงินถูกไปใช้หมด
เขาก็บอกว่าเนี่ยก็คุณแม่บุญธรรมเขาก็บอกว่าให้ใช้ไปก่อน คุณแม่บุญธรรมให้ใช้ไปก่อน
เนี่ย เขามารู้เรื่องทั้งหมด หลังออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม

เข้าโรงพยาบาลพฤษภามิถุนาค่ะ อยู่โรงพยาบาลครึ่งเดือน

หลังจากออกจากโรงพยาบาลมันมีมันมีจุดนิดหนึ่งก่อนก็คือ
อ้างว่า เขาไม่ดูแลเลย

คนรักกันอะไรแบบโอ้โหมั่นกันอะไรกันไม่ดูแลเลย

เขาบอกเขาไม่ได้ทิ้งนะ ไปอะไรไป ไม่ได้ทิ้ง
ไปอาทิตย์เดียวแล้วกลับมาไม่ตรงวัน

มันคือช่วงหลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาล

เราออกมาตั้งแต่ประมาณ

เดี๋ยวก็แจ้งว่าคุยกับทางคุณหมอแล้ว

เราก็รับทราบจากคุณหมอแล้วว่าเราเป็นอะไร

เพราะว่าจะต้องผ่าตัดพอผ่าตัดแล้วแบบอาจจะคำไปดูน่ากลัวนิด
เรื่องของการไม่ดูแลคือเอาใช้คำว่า

เราอยู่บ้านเขาออกไปข้างนอกกลับมาก็แบบสองสามทุ่มแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ต้องใช้คำนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับที่ว่าเข้าไปกรุงเทพไม่กี่วัน แล้วกลับไม่ตรงวัน ไม่เกี่ยวค่ะแล้วส่
สิบสามกันยายนที่เขาไปกรุงเทพ อันเนี้ย เราไม่มีเงินเราไม่มีเงินติดตัวสักบาทนะคะ
ตอนนั้นเราก็อยู่กับพ่อเขาเราก็ไม่มีเงิน
ติดต่อกันบอกอ่าเดี๋ยวจะโอนเงินไปให้นะเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นนะ
เคลียร์ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วไม่ให้มีปัญหาแล้ว
แต่ปรากฏว่าปัญหามันก็เกิดอะค่ะ

ปัญหามันเกิดคือการดูแลคือถ้าดูแลค่ะในแง่การดูแล
แทบไม่ได้คุยอะไรกันเลยด้วยซ้ำคือเราแยกห้องนอนกันเลยด้วยซ้ำค่ะ

เลิกกันยาเลยค่ะวันที่ยี่สิบสามกันยา

ในกรณี เราขี้โมโหเราไปไปทำลงทำร้าย
อันนี้ขออนุญาตชี้แจงนะคะในกรณีทำร้ายร่างกายคือว่า
ก่อนหน้านั้นค่ะที่เขาออกจากบ้านไปทุกวันทุกวัน
แล้วเขากลับมาแบบดึกค่อนข้างดึก
มีประเด็นของเรื่องการเช่ารถไปสถานที่อีกที่หนึ่งที่เป็นรถตู้นะคะ
แล้วทีนี้เรื่องรถตู้เขามาตามที่บ้าน
พอมาตามที่บ้านปรากฏว่าเราอะมานั่งฟังคำที่เขาด่า
เพราะไม่ได้จ่ายค่ารถตู้เรามานั่งฟังคำเขาด่านู่นนี่นั่น
แล้วทีนี้ เราก็เลยเอ้า ฉันต้องมานั่งฟังคำอะไรแบบนี้เหรอ
ก็ไหนบอกว่าเคลียร์ไปหมดแล้วทั้งเขียนเช็คทั้งอะไรให้เขาไปหมดแล้ว
ทุกอย่างจ่ายไปหมดแล้วแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้จ่าย
เขาตามถึงบ้านตามทวงถึงบ้านแล้วเรามานั่งฟังคำด่า
นึกออกไหมคะทีนี้เราก็เก็บไว้ล่ะจนตอนเช้าเรามาพูด
นี่คือยังไงไหนบอกว่าจ่ายเคลียร์ไปหมดแล้วนะ
เขาบอกว่าเป็นใครอะทำไมต้องอะไรอย่างนี้
ขนาดพ่อเขายังไม่พูดไม่ว่าอะไรเขาสักคำเลย
นี่คือรถที่เขาบอกว่าเขาต้องไปเช่ามาเพื่อส่งเราไปทำงานหรือเปล่า คนละ
คันค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นรถตู้ ใช่ค่ะ อีกคันหนึ่ง อันนี้รถตู้
ทีนี้เราก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็เลิกกันดีกว่า
แล้วก็เก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรของเราอะนะคะแล้วเขาคว่างหมอนใส่เราก่อน
ถ้าพูดก็จะมีคำหยาบคายหลุดออกมานั่นแหละนะคะ
เราก็แบบก็โมโหก็ง้างง้างหมัดใส่ แต่ว่าไม่ทันได้ชกนะคะ
ไม่ทันได้ทำอะไรเลยตัวเขาตบสวนมาก่อนใช่ค่ะ
เขาตบมาก่อนเลย อ๋อเหรอ อ่า อันนี้เขาก็บอกเขาอีกมุมหนึ่งนะ ใช่ค่ะ
อ่าก็ไม่เป็นไรตรงนั้นก็ว่ากันแต่ทีนี้อ้าว เขาบอก ครับ
เอารถอ่าไหนไหนรถแล้ว เขาบอกรถเนี่ยเขาเช่ามาเพื่อรับส่งเราไปทำงานนะ
เราเราป่วยแล้วเราไปทำงานไม่ได้ช่วงนั้นใช่ไหม ใช่ค่ะเป็นอาการลองโควิด
เราก็รู้นี่เรื่องรถเรื่องรถจะมาหาว่าเขาเนี่ยหลอกเอาเอกสงค์เอกสารเราไปปลอมแปลงใช้แล้วไปเช่ารถแล้วไม่จ่ายเงินได้ยังไง
อ่าเรื่องรถคือประเด็นเป็นแบบนี้ค่ะตอนแรกเขาบอกว่า ไปยืมรถของพี่สาว
ท่านหนึ่งที่อยู่ที่นนทบุรี เราก็ถามว่า ให้พี่ไปด้วยไหม
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปเอาเองได้ ตอนนั้นนะ แล้วก็ อะแล้วทำไมไปเอารถจากพี่สาวเนาะ
ยืมเขาบอกว่าเนี่ยหนูไม่ต้องเช่ารถเพราะว่าหนูไม่ไม่มีใบขับขี่ไม่สามารถเช่ารถได้
เขาก็บอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าอันนี้แล้วตามันมีตราของอะไรสักอย่างนะคะทางราชการ
เราก็ถามว่าเขาบอกว่าเนี่ยพี่แฟนพี่สาวเขาเป็นทหาร แล้วก็เลยยืมรถมาใช้นู่นนี่นั่นอันนั้นนะคะ
แต่มันมาโป๊ะแตกตรงที่ว่า มีเจ้าของเต็นท์รถอะค่ะ ไปตามถึงที่บ้าน มาตาม
ไม่รู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ใช่ค่ะ เอ่อก่อนหน้าที่จะเลิกกันค่ะ หลังจากที่เลิกกันแล้วใช่ไหม
ไปตามที่บ้าน ใช่ค่ะ ที่เพชรบูรณ์ ใช่ค่ะ บ้านของบี ที่ เพชรบูรณ์ อ่าบ้านตามที่อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งตอนนั้นเองอะตัวเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่สาวเขากับ ของเรา
กับพี่ชายกับแฟนพี่สาวเขานั่นแหละเป็นคนไปตามเอารถ เขาเป็นพี่สาวกับแฟน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วหลังจากที่เลิกกันอะ แต่ความจริงคือทางเต็นท์รถ
เราถึงมาเห็นเอกสารฉบับนี้ว่ามันเป็นชื่อของเราเป็นผู้เช่า
นึกออกไหมคะ เราก็เลยมองว่าเอาอย่างนี้เราไม่รู้เรื่องเนี่ย ไม่รู้เลย
อ่าแต่ตอนนี้รถคันนั้นเนี่ยทางบริษัทเจ้าของรถเขาได้รถคืนไปแล้ว
ใช่ค่ะ สามหมื่นเจ็ดค่ะ และเราต้องจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่นะ
ที่ต้องจ่ายไป อ้าว ไอ้เงินทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย ใช่ค่ะ
จะเป็นรถเป็นกู้ยืมญาติเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อต่างนานา
อายเขาบอกเอาคุยกันแล้วนะหลังจากเลิกกันใช่ไหม
ก็มาคุยกันแล้วนี่ตกลงกันแล้ว เดี๋ยวเขาจะแบ่งก้อนไหนเป็นของใคร
ถึงขั้นจะบอกเดี๋ยวหาทนายมาแล้วมาร่างสัญญากันเลย
เราไม่ยอมเอง ย้อนกลับไปในวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนะคะ
เรามีนัดสอนอกับ ทั้งคู่กรณีค่ะตัวเพื่อนเขาเองที่เป็นเจ้าทุกข์
ที่เขาไปไป เรื่อง แจ้งเรื่อง ฉ้อโกง แจ้งแจ้ง เรื่องช่อ โกง
แล้วก็ตัวน้องเขาเองค่ะตัวน้องอายเอง
ให้ไปที่สอนอเจอกันที่สอนอเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องนี้แล้วก็ตกลงหนี้สินกัน อืม
แต่พอถึงเวลาทั้งคู่ทั้งเจ้าทุกข์ทั้งตัวน้องอายไม่มีใครไปเลยสักคน
แล้วเราไปที่สอนอ เราอยากรู้รายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้น
คือเราก็ไม่ทราบ เราทราบแค่ตอนแรกอะบอกว่าเป็นเรื่องของ รถเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถ
ก็บอกว่าเป็นเรื่องของเกียร์พอเป็นเรื่องของเกียร์ไปมาบอกว่าเป็นเรื่องของร้านซ่อม
ซึ่งน่าจะเสร็จหมดแล้วทุกอย่างเสร็จหมดแล้วจบหมดแล้วแล้วทำไมมันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้น
ทีนี้วันนั้นนะคะ พอเขาไม่มากัน ตัวน้องอายก็โทรเข้ามาพยายามเหมือนไกลเกลี่ยนะคะประนอม
ประมาณว่า เนี่ยเขาคุยกับตัวเจ้าทุกข์แล้วนะ คุยกับ ทางตำรวจแล้ว
ว่า ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม จะมีการจ่ายเงินให้กับตัวเจ้าทุกข์ ตัวเพื่อนเขานะคะ
แล้ววันที่สามวันที่หนึ่งพฤศจิกา จะไปถอนอายัดบัญชีของเราถอนแจ้งความ
จนกระทั่งล่าสุดคือมันครบหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
เราก็ติดต่อกลับไปที่สอนอพระพลาชัยสอง
ปรากฏว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลยสักอย่าง
แล้วตกลงตกลงเราได้เคลียร์กันไหมว่าเขาบอกว่าเขาจะใช้หนี้เราเนี่ย
ในส่วนที่เขาบอกว่าเขาจะแบ่งแบ่งกับเราเนี่ยให้เสร็จภายในสามสิบเอ็ดมกราคมหกหกมันมีไหม ตกลงมีไหมตรงนี้เขา
ตรงนี้เขาพูดค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทนายนะเป็นคนร่าง
แล้วเขาบอกเราแหละเป็นคนแบบไม่ยอมเองจะมาร่งมาร่าง
เป็นคนร่างเป็นคนไม่ใช่ว่าไม่ยอมนะคะ เราเรารอเรารอพร้อมเอกสารแล้วก็โทรศัพท์มือถือ อืม
แต่ว่าไม่มีไม่มีมาไม่มีการส่ง ยอมให้ส่งก็ให้ส่ง
คือเขาเขาบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะเคลียร์แบบนี้นี่แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้
แต่เราก็กำลังรออยู่เขาก็ไม่มาสักทีใช่ไหม
มุมของอายเขาก็บอกเขาว่าอีกอย่างหนึ่งแต่ของเราก็เราก็ยืนยันว่าเราก็เราก็พร้อม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เขาไม่มาสักที
มือถือเขาบอกเขาจะส่งให้ตั้งนานแล้วนะ บีอะไม่เอาเองบอกกลัวส่งมาแล้ว มีปัญหา
เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันนู่นนี่นั่น จริงหรือเปล่า
จริงค่ะเราไม่ให้ส่งเพราะอะไรถ้าส่งแล้วมือถือเราหายเราต้องทำยังไง
เพราะเราค้างค่าชำระบริการไว้ตั้งแปดพันบาท เราไม่สามารถเปิดเบอร์ใหม่ได้
แล้วธุรกรรมอะไรทุกอย่างของเราอยู่ในนั้นหมดเราต้องทำยังไง
เราก็ให้ผ่านคนกลาง ซึ่งคนกลางเนี่ยนัดแนะแล้วเขาก็ไม่ไป
เขาไม่เอาโทรศัพท์ส่งคืนคนกลางของเราด้วยซ้ำ ไปที่สอนอเราอยากได้โทรศัพท์เราคืน

มันก็เลย ยังไม่ได้ทำทั้งเรื่อง สัญญาที่จะแบ่งกันใช้หนี้ เรื่องของมือถือนัดเจอเลย
นัดเจอที่รายการนี้เลยก็ได้ให้พี่อุ๋ยเขารับผิดชอบด้วย
อันนี้ในมุมของบีเขาถ้าอายฟังอยู่จะเอามือถือมามาฝากพี่เป็นคนกลางคืนให้ก็ได้นะ

แล้วทีนี้นะคะณวันนั้นที่เราพูดตกลงกันเราก็ถามแล้วนะว่า
หลังจากนี้มันจะไม่มีเรื่องอะไรแล้วใช่ไหมหลังที่วันที่เราคุยกัน
แต่มันเพิ่งมีมาล่าสุดอะค่ะ ทางครอบครัวเขาโทรมาติดต่อมาว่า
เนี่ยเรื่องโรงพยาบาลอะ โรงพยาบาลจะฟ้องแล้วนะ
แล้วทางทนายความ เขาให้คำแนะนำมาว่า ต้องเอาตัวผู้ป่วยมา
แล้วทีนี้เขาก็แนะนำว่าให้แจ้งความเราในข้อหาหลอกลวงต้มตุ๋น
ให้คุณพ่อเขาเซ็นค้ำประกันให้เราออกจากโรงพยาบาล
เพราะเรายังไม่จ่ายโรงพยาบาลเขาเลยจะไปเอากับคนค้ำใช่ค่ะ
พ่อเขาเลยจะแจ้งความเราว่าไปหลอกลวงเขาไปต้มตุ๋นเขาให้เซ็นค้ำอยู่ตอนเข้าโรงพยาบาล

มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะซึ่งมันเหมือนผิดข้อตกลงไปแล้ว
ว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก

แต่เห็นเขาบอกอีกสองวันเขากับคุณพ่อกับครอบครัวจะไปโรงพยาบาล

คือถ้าเป็นเราอะเราไม่ไปไม่ไปเคลียร์โรงพยาบาลแล้วค่ะ
เคลียร์โรงพยาบาลแล้วทำไงก็ติดเงินเขาอยู่แสนสอง
คือถ้าเป็นแบบนั้นก็รอฟ้องรอขึ้นศาลก่อนก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
หมายถึงถ้าถ้าเราเป็นฝั่งเขาอะเหรอ ถ้า
ถ้าในกรณีที่โรงพยาบาลจะฟ้องเรานะคะเราก็ไปขึ้นศาลก็ได้

ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ถามแล้วว่าเงินส่วนที่เป็นค่ารักษาพยาบาลเอาไปทำอะไร
ซึ่งตัวน้องเขาเองตอนนั้นเขาก็ยอมรับว่าเขาไปหมุนก่อน
มีหลักฐานไหมว่าเขาเอาเงินเราไปหมุนก่อนแล้วไม่มีเงินมาใช้โรงพยาบาลเราเลยไม่มีเงินเราขาดเงิน

ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเจอกันมาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นปีมกราจนมาเนี่ยปลายปีเนี้ยแล้วจนมีเรื่องเลิกกันเนี่ยแล้วเรื่องถึงโป๊ะออกมาเนี่ย
เราไม่เคยระคายระคายอะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
เราไม่เคยระแคะระคายค่ะมันคือความไว้ใจความเชื่อใจคือเขาคนในครอบครัวของเราคนหนึ่ง

ไม่คิดค่ะเราไม่คิดเลยเราไม่คิดเลยด้วยซ้ำ

เออ เอาอีก เรื่องหนึ่ง เวลาทาง ออนไลน์ผม ก็จะหมด สินส่งสินสอดเขาบอกจะมาส่งมาเสียอะไร ก็ไปเช่ามาในงานเนี่ยเขาไม่ได้สักบาทหนึ่งสินสอดอะ ใช่ไหมล่ะพูด ถึงอะ ผมก็ไม่รู้อืมใช่ครับ
ค่ะ อ่าต้องแจ้งแบบนี้ค่ะตอนแรกที่จะแต่ง น้องเขาก็บอกว่าเขามีเงินอยู่จำนวนนึงอยู่กับแม่บุญธรรมเขาเดี๋ยวเอาเงินตรงนั้นอะมาใช้จ่ายในงานแต่งงาน พอถึงเวลาพรุ่งนี้จะงานแต่งงานแล้วนะคะ อืม
ยกเลิกงานแต่งงานได้ไหมแต่ทุกอย่างมันถูกเตรียมไว้หมดแล้ว เราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาด้วยการไปเช่าสินสอด
เพราะงานมันจะเริ่มแล้วอะค่ะ เราก็ต้องทำยังไงล่ะ มันก็ต้องงานมันก็ต้องดำเนินต่อไป ต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ค่ะ อันนี้สินสอดเช่า
ทีนี้บี ถ้าในส่วนของบีเนี่ย คือทางอายเขาบอกพี่ว่า เขาเคลียร์กับบีแล้วว่าเขาจะแบ่งก้อนไหนเป็นก้อนไหน ในส่วนของเขาเดี๋ยวเขาจะใช้คืนบีให้จบ
ภายใน สามสิบเอ็ด มกราคม หกหก ในส่วนของบีเนี่ยไอ้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วเราต้องมารับเป็นหนี้เป็นสินบัตรเครดิตสินเชื่อ นะกู้ญาติอีก
โรงพยาบาลยังไม่ได้จ่ายอีกแสนสอง บีอยากให้เขาช่วยตรงไหนอะไรยังไงบ้าง อยากให้เขารับผิดชอบตรงไหนบ้าง
ก่อนจะรับผิดชอบหรือว่ารักษาคำพูดก่อนดีกว่าว่าก่อนหน้านี้บ่ายเบี่ยงอะไรมาบ้าง
ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่พูดมาตั้งแต่แรก แล้วหลังจากเนี้ยค่ะ อะไรที่มันจะเป็นหลักค้ำประกันที่จะสามารถเชื่อถือได้ว่า
จำนวนนี้มันจะจบสิ้นภายในสามสิบเอ็ดมกราจริงหรือเปล่า
ก็เขาบอกเขาอยากจะหาทนายมาแล้วมาทำร่างสัญญากับบีไม่ใช่เหรอ
ถ้าเขาจะร่างสัญญาเขาควรจะร่างสัญญาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วเพราะเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าเขาว่างเขาเข้าไปหาทนาย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย

วันนี้อยากจะให้เขามาทำร่างสัญญาใช่ไหม
ค่าร่างสัญญาค่ะต้องบอกว่าต้องมีคนมาเป็นคนค้ำประกันหรือเปล่า
อะไรที่มันจะเป็นหลักประกันได้ว่าเขาจะจ่ายนะวันนี้วันนี้จริงๆเพราะวันนั้นเขายังไม่รักษาคำสัญญาเลย
เพราะฉะนั้นในส่วนของหนี้สินต่างที่บีมีอยู่ บีอยากให้อาย หาคนมาทำร่างสัญญาและค้ำประกันว่าบีจะชดใช้เงินให้ตามร่างสัญญาจริงๆ ใช่ไหม
ถ้ามีเงินก็คือเอาเอามาวางเลยแล้วก็จบเลย

ตามที่เขาระบุมาเลยค่ะคือตอนนี้เรา list ออกมาแล้วแหละ list ออกมาแล้วว่ามันเท่าไหร่อะไรยังไงที่ณตั้งแต่วันนั้นที่เขาพูด

ใช่ค่ะตกลงกันตั้งแต่วันนั้นแล้วที่พูดแต่มันมีปัญหาเกิดขึ้นหลังจากนั้นไงคะคือเราจะถูกแจ้งความ
แล้วบอกได้ไหมว่าแบ่งกันยังไงในการชำระหนี้คนละครึ่งครึ่งหรือว่าอะไรยังไง
ไม่ค่ะเขาก็รับในส่วนที่ว่าในส่วนที่เขาเอาออกไป ในส่วนที่เขาออกไปใช้อย่างอื่น
ใช่ค่ะ ว่าไอ้เงินกู้ที่ได้มาแต่ละก้อนแต่ละก้อนเนี่ย ก้อนไหนที่ เขาโอนของเราไปใช้ ของเขา ใช่
ซึ่งพวกนี้เขาต้องเอามาคืนเราให้หมด ใช่
และขอให้มีคนมาค้ำประกันด้วยว่าจะใช้คืนจริง
หรือจะเอาเงินสดมาวางเลยก็ได้จะได้จบไปเลย
ตุ้ม หลักเท่าไหร่ของของอายเขาเนี่ยลองสรุปแล้วเนี่ยคิดว่าเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
ก็ครึ่ง อ่า แต่อายเขาบอกว่าเดี๋ยวภายในสามสิบเอ็ดมกราคมหกหกเขายืนยันว่าจบแน่
โรงพยาบาลอ้าวในส่วนนี้เอายังไง บีบอกว่าอ่าพี่เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเขาให้มาห้าแสนกว่าจริงเนี่ย
แล้วเป็นเงินสดนะ บีก็คงไปเคลียร์โรงพยาบาลได้แต่ณขณะนี้เนี่ยทางฝั่งอายเขาบอก
พ่อเขาต้องฟ้องแล้วนะเพราะว่าคุณไปหลอกให้เขาเซ็นค้ำประกัน
ตอนที่เข้าโรงพยาบาลแล้วคุณไม่จ่ายเขาโรงพยาบาลจะไปเอาจากพ่อเขาเนี่ย
คือตัวโรงพยาบาลนะคะอันนี้เขาจะแยกออกจากส่วนของสินเชื่อ
เขาอะบอกว่าเขาจะไปรับเองไปจัดการเองเพราะว่าเขาเอาเงินในส่วนของค่ารักษาพยาบาล
ไปทำอย่างอื่นอืมค่ะซึ่งเขาจะไปเคลียร์กันเองในวันที่สิบ
วันที่สิบนี้ เขาจะไปเคลียร์โรงพยาบาลให้ คุยกันแล้ว อ่าเท่ากับว่าต้องรอเวลาสิ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันที่สิบคงจะรู้แหละว่าเขาจะเอาเงินไปใช้โรงพยาบาลให้เรา
แสนสองจริงหรือเปล่า อ่า หรือจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับเรา
อันนี้น่าจะรู้อีกอีกสองวันใช่ไหมวันนี้วันที่เจ็ดแล้วอีกสองสามวัน
แต่แต่ตรงทำร่างสัญญาห้าแสนกว่าบาทว่าเขาจะใช้หนี้เราเนี่ย
จะให้เวลาถึงเท่าไหร่ คิดว่าจะให้เวลาถึงถึงเมื่อไหร่
ว่าเขาจะมาทำหรือไม่ทำ คือถ้าถามใจเรานะตอนเนี้ย
เรารู้สึกว่าสัญญามันจะมีประโยชน์อะไรจริงไหม อืมอันนี้นะคะ
ถ้าถามใจเลย ในเมื่อวันที่เรามาเรานัดคุณแล้วคุณไม่มา
คุณบ่ายเบี่ยงต่อหน้าเจ้าหน้าที่คุณก็ยังไม่มา
เรื่องง่ายโทรศัพท์มือถือคืนง่ายมากคุณไม่มา
แล้วเรื่องสัญญาให้ส่งก็ได้ก็ไม่มาไม่ส่ง
ให้มือถือส่งก็ไม่ส่งเราก็รู้สึกว่ารักษาคำพูด
เขายังรักษาคำพูดณขณะนั้นไม่ได้เลยแล้วหลังจากนี้สัญญามันจะ
สัญญามันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า
แล้วบีจะทำยังไงทีนี้จะทำยังไง แจ้งความหรืออะไรยังไงหรือ
อันนี้ค่ะมันก็ต้องให้ทุกอย่าง
มันเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายดีกว่า
ก็คือคือเรียกว่าจะไม่รอแล้วจะไม่รอการทำสัญญาแล้ว ใช่
จะไม่รอแล้วว่าสามสิบเอ็ดมกราคมหกหกอายจะใช้เงินได้ครบถ้วน
ตามที่ตกลงกันหรือเปล่า จะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือยังไงเขา ก็ต้องไปดูอีกครับว่า
ว่าขบวนการทางกฎหมายมันจะช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหน อืม
แต่ละเม็ดเงินที่ที่ไปเอาออกมาเนี่ยมันต้องไปพิสูจน์ทราบกันว่า
การที่ถ่ายเทเงินจากบัญชีบีไปให้อายเนี่ย
มันตรงตามโจทย์ที่สองคนนี้เขาขัดแย้งกันหรือเปล่า
เพราะว่าทางอายเขาก็บอกว่าเขาออกมาเพื่อมาดูแลซึ่งกันและกันอย่างนี้
มันก็ต้องไปดูว่าตรงไหนที่มันเป็นส่วนที่เขาเอาไปใช้ของเขา
แล้วก็ไปดูในข้อกฎหมายที่มันจะช่วยเหลือได้ว่า
เราไม่เต็มใจที่จะให้ใช้เงินนี้
ต้องมี ต้องมีถ้าถ้าอย่างนั้นก็พี่ผมก็เลยมองว่าก็อาจจะต้องตั้ง ทีมที่ ตอนนี้ยังไม่มีทนาย
ปรึกษาทางด้านกฎหมายให้ แล้วก็อาจจะร่างสัญญาถามว่าสัญญามีประโยชน์อะไร
ก็ยังพอมีประโยชน์สำหรับเราถ้า เผื่อวัน หนึ่งถ้าเขา ไม่ชำระหนี้ให้เราอย่างเงี้ย เป็นแต่ละ อักษรนะ
ก็ต้องไปดูในเรื่องของรายละเอียดการที่เราถอดรหัสของเรามาว่า
มียอดไหนบ้างที่เราจะต้องเรียกเขาอะไรเงี้ยในส่วนที่เราตกลงกับ อาย

เรื่องนี้ไปก่อน เพราะทุกอย่างที่กู้ก็เป็นชื่อ
เพราะว่ายอดเนี่ยค่อนข้างรวมเนี่ยเยอะนะครับ อะ เดี๋ยวรอดูกันต่อไป เข็ดไหมเนี่ย ครับ

ความรัก เข็ด ความรัก เข็ดค่ะ ความรักทำให้คนตาบอด

แม่ ว่ายังไงอะลูกสาวจะคิดว่าอย่าไปว่า

คือตั้งแต่เรียนจบมาแม่ไปมาทำงานไม่เคยมีหนี้เลย

เมื่อกี้นี้ก่อนที่จะทิ้งท้ายกันอายเขา
เขาบอกเขาขอฝากพูดถึงบีหน่อย
บีสุดท้ายมีอะไรอยากฝากถึงอายหน่อยไหม
ก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะ
อะไรที่แบบ ผิดพลาดที่ถ้าเขามองไม่ดี
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอาจจะเผลอทำผิด

อะวันนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ
ยังไงก็รอดูกันต่อไปนะฮะ

ขอบคุณทั้ง สองท่านจาก ทางสายใหม่ต้องรอดนะครับ ครับพี่ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาคภูมิ

พรุ่งนี้พบกันเหมือนเดิมบ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง